สถานการณ์โควิดทำทุกคนมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงินค่ะ
รวมไปถึงวงการเพลงก็โดนหนักจุกไปเหมือนกันนะฮะ
สำหรับพี่ฮิวโก้ก่อนหน้านี้เนี่ยอยากจะทำเพลงทำธุรกิจเกี่ยวกับวงการบันเทิงต่าง
ฮาน่าภรรยาคนสวยบอกว่าต้องเบรกยาวเลย

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตัวเธอแล้วก็พี่ฮิวโก้เนี่ย
ได้รับผลกระทบเต็มเลย
โดยเฉพาะสามีสุดหล่อสามีแห่งชาติที่หลายคนบอกว่า

แคนเซิลงานยกแผงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยค่ะ

แล้วก็แววมาว่าจะถูกยกเลิกยาวไปจนถึงสิ้นปี
ฟังแล้วมันท้อใจ เออท้อใจไม่รู้จะเอาอะไรไก่หน้าผากอยู่เหมือนกัน
ทางออกก็คือให้พี่ฮิวโก้อยู่บ้านทำอะไรดี
ดูแลลูกไปค่ะลูกเยอะสามคนเนาะดูแลไป

ส่วนตัวเธอเองเนี่ยเมคมันนี่กับธุรกิจออนไลน์ยังรอดอยู่
พร้อมกับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมต่างกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวในช่วงนี้ไปก่อนจ้า

ก็คือก่อนโควิดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งต้องมีไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ งาน
แต่พอโควิดปุ๊บเป็นอาชีพเดียวที่ต้อง

คอนเสิร์ตไม่ได้ไปทัวร์ไม่ได้ไปอะไรไม่ได้เลย

รับสอนหนังสือออนไลน์ให้ลูกไปก่อนนะคะ
ก็จ้างสามีเลี้ยงลูกไปนะคะ
แล้วก็เขาก็เลยถือโอกาสได้ทำอัลบั้มเขาแหละ
ก็ถือว่าเป็นการที่เราได้กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างแน่นแฟน
เพราะว่าไปไหนกันไม่ได้เลยอยู่กันที่บ้าน

พักก่อนค่ะสามคนก็ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเพิ่มความอบอุ่นกระชับมิตรกัน